กลับมาในช่วงนี้เช็คบัญชีกันหน่อย

ผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามในสามจังหวัดนะคะ
วันนี้ประกันสังคมโอนเงินเข้าบัญชี

พระนครศรีอยุธยาชนบุรีแล้วก็
ฉะเชิงเซา สองพันห้าร้อย บาทค่ะ
โอนเงินเยียวยาเฟสแรก สองพันห้าร้อย บาท
ให้ผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม ที่ได้รับผลกระทบ
ใน เก้า กลุ่มกิจการให้กับประชาชนในพื้นที่ สาม จังหวัด
คือพระนครศรีอยุธยาชนบุรีและฉะเชิงเทรานะคะ
มีผู้ประกันตนได้รับสิทธิจำนวน สองแสนเจ็ดหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสี่สิบหก คน
นายจ้าง หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยสิบสาม รายนะคะ ใช้วงเงินทั้งสิ้น หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสอง ล้านบาท
ก็จะแยกเป็นนายจ้าง แปดร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาท และลูกจ้าง หกร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านบาทค่ะ
ซึ่งทางประกันสังคมจะโอนเงินให้กับผู้ประกันตน
บัญชีพร้อมเพจที่ผูกกับเลขประจำตัวประชาชนเท่านั้น
นะคะ นายจ้างบุคคลธรรมดาจะโอนเงินผ่านบัญชีพร้อมเพย์
เลขประจำตัวประชาชนเหมือนกัน
และนายจ้างสถานะนิติบุคคลจะโอนเข้าบัญชีธนาคาร
ตามชื่อนิติบุคคลนายจ้างนะคะนี่ค่ะเช็คด้วยนะคะ
นอกจากนี้สปชก็จะโอนเงินให้ประชาชนที่ประกอบอาชีพอิสระ
ซึ่งเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบเก้า และ สี่สิบ ห้าพัน บาทค่ะ
วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนะคะเดี๋ยววันที่ ยี่สิบสี่ เช็คด้วยนะคะ
ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม สามารถเข้าตรวจสอบสิทธิ์ได้
เว็บไซต์สำนักงานประกันสังคม
วิธีก็คือกรอกเลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักก็ตรวจสอบได้แล้วนะคะ
นายจ้างสถานประกอบการก็กรอกเลขบัญชีนายจ้างสิบหลัก
และเลขลำดับที่สาขาหกหลักในการตรวจสอบสิทธิ์นะคะ
อีกด้านหนึ่งกรุงเทพมหานครค่ะ
ใครที่ว่างงานนะคะตอนนี้เปิดรับสมัครพยาบาล
พนักงานช่วยงานสาธารณสุขพันอัตราเป็นการเร่งด่วนนะคะ
เปิดรับสมัครคัดเลือกบุคคลภายนอกช่วยปฏิบัติการนะคะ
ตำแหน่งพนักงานช่วยงานด้านธุรการ หนึ่งร้อยสามสิบแปด อัตรา
พนักงานช่วยงานด้านสาธารณสุข เจ็ดร้อย อัตรา
วุฒิการศึกษาระดับปริญญาตรีนะคะ
แล้วก็อีกตำแหน่งหนึ่งก็คือพยาบาลวิชาชีพอันนี้รับสามร้อยสี่สิบห้าอัตรา
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่ มีคุณสมบัตินะคะ
แล้วก็สนใจไปลงทะเบียนได้นะคะในเว็บไซต์
เราขึ้นให้หน้าจอนะคะตรงบาร์ด้านล่างนะคะ
นี่ค่ะ พันอัตรา